คนเนี่ยเคยทานส้มตำกันอยู่แล้วแต่คุณเคยทานส้มตำ
คุณชนะ ยังไม่เคยค่ะมันเป็นยังไงล่ะคะเนี่ย อะนี่เลย
ให้ดูหน้าตาของส้มตำกึ่งสำเร็จรูปนะคะร้านส้มตำกึ่งสำเร็จรูป
ร้านนี้มีชื่อว่าส้มตำคุณยายซอยสี่จ้า
ตั้งอยู่ที่ตลาด โอ เอ็ม Night Market and Food Court
ตำบลหนองบัวสาราอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
บอกเลยว่าชาวนครราชศรีมาเขาถูกอกถูกใจมากกดไลค์เลยจ้ะ
เพราะส้มตำของเขาเนี่ยนะคะทั้งผักเครื่องปรุงต่าง
จบครบใส่ถุงมาให้เลยลูกค้าสามารถซื้อแล้วนำกลับไปตำเองได้อะคุณ
ทำได้ง่ายไม่ยุ่งยากแม่ค้าเขากะปริมาณเครื่องปรุงให้แล้วนะ
แค่คุณเอาใส่ครกตำหน่อย ผมนึกออกแล้ว
คือหลายคนชอบบ่นว่าเวลาซื้อส้มตำแล้วใส่ถุงมาเลยแบบทำสำเร็จมาเลยอะ
คนบ่นแบบนี้ไงเพราะว่ามันต้องมีการปรุง
ถือกลับมาแล้วยังไม่ได้ทานมันเซ็งคุณมันไม่อร่อย
แล้วจริงแล้วร้านนี้เขายังมีเมนูให้คุณเลือกเยอะแยะมากมาย
อยากได้เมนูไหนคุณเลือกเอาเลย
อย่างคุณชนะอยากทานตำไทยใช่ไหมตำไทยก็มี
ตำลาวคุณชิสาเอาไหมฮะตำลาว ชอบค่ะ
เขาก็มีตำหมูยอตำป่าตำหอยดองตำทะเล
มีหมดทุกเมนูบอกเลยคุณอยากทานเมนูไหนคุณซื้อไปเลย

ไปถามเจ้าของร้านกันหน่อยชื่อว่าคุณสมพรซึมกลาง
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าเขาปิ้งไอเดียในการทำส้มตำกึ่งสำเร็จรูปแบบนี้
เนื่องจากโควิดไงฮะที่ทำให้เขาออกไปขายส้มตำไม่ได้
เมื่อก่อนเขาตำส้มตำขายแต่ออกไปขายไม่ได้อะค่ะ
หรือถ้าออกไปขายมันขายไม่ดีคุณ
งานนี้ก็ต้องปรับเปลี่ยนเรียกได้ว่าปรับตัวกันหน่อยแหละ
คิดไปคิดมาลองจัดชุดเป็นแบบส้มตำแบบนี้ขายดีไหม

แล้วปรากฏว่าหลังจากที่เขาทำออกมาขายคุณ
ได้รับการตอบรับจากลูกค้าดีมาก
ทำให้เขากลับมามีรายได้เหมือนเดิมอะค่ะ
ถึงแม้รายได้มันจะดีแต่เอาจริงว่าราคาส้มตำที่ขายให้ลูกค้าเนี่ย
ราคาเขาก็ดีนะคือราคาเขาประหยัดเหมือนกันนะ
ด้วยความที่เขาเข้าใจหัวอกคนที่อยากจะประหยัดเงินในเศรษฐกิจยุคนี้
ก็ตำส้มตำสำเร็จรูปแบบนี้ขาย
ราคาก็เริ่มต้นเพียงแค่สิบบาทคุณ

ส่วนชุดที่แพงที่สุดก็คือสี่สิบบาท
ไปกันได้หรือว่าหมายเลขโทรศัพท์เราขึ้นให้ละ
ดิฉันเข้าใจจริงเขาเป็นคนที่ชอบทานส้มตำ

ก็คือเวลาเราจะทานส้มตำเราต้องซื้อแยก
มะละกอลูกนึงเอามาสาบ
ซื้ออะไรอีกถั่วฝักยาวซื้ออะไรอีกมะเขือเทศ
บางวันลืมถั่วฝักยาวลืมพริกลืมกระเทียมคุณนึกออกไหมก็ไม่เป็น
มันซื้อไม่ครบอะแต่แบบนี้คือครบจบในถุงเดียว
เป็นชุดเลยเรียกว่าไอเดียสร้างสรรค์บันเจิดมากนะคะแต่